มีคำตอบอยู่ในใจแล้ว
ว่าคนร้ายที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตคือใคร

มีคำตอบอยู่ในใจแล้ว

เขาบอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ

คุณอุ๊บวิริยะพงศ์อาทหาร
นักปั้นดาราปั้นนักร้องครับ
พี่จะห้อยท้ายว่าอะไรนอกจากนักปั้นแล้ว
อดีตคนเคยสนิทกับลุงพลหรือยังไง

เคยจะปั้นจะผลักดันกันเป็นดาราด้วยซ้ำ
นี่แหละครับคลุกคลีกับเรื่องบ้านกกอกมาในช่วงนั้น
แล้วเคยคิดจะพาลุงพลป้าแตนเข้าวงการบันเทิง
จะสร้างภาพยนตร์เรื่องราวคดีน้องชมพู่
แต่สุดท้าย ใช่ใช่ เออพาเดินแบบด้วยตอนนู้น ออกอีเวนต์อะไรเต็มไปหมดเลย

เริ่มสร้างคะแนนนิยมก่อน
ตอนนั้นเป็นช่วงกอบโกยเลยนะ เออแล้วในที่สุด

แยกทาง เออเลิกเลิกเสียงน้ำเสียงแบบเมื่อกี้ด้วยนะเลิก
เออล่าสุดคุณอุ๊บวิริยะโพสต์คลิปเปิดใจถึงคดีดังกล่าว
แล้วในเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยบอกว่า
กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอน้องชมพู่ต้องไม่ตายฟรีครับ
และยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลุงพลป้าแตนอีกแล้ว
ต่างคนต่างอยู่ไม่เผาผีกันอีกต่อไปแล้ว
เขาเชื่อว่าน้องชมพู่จะไม่ตายฟรี
ซึ่งคนร้ายจะเป็นใครส่วนตัวของคุณอุ๊บ

และไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม
เชื่อว่าคนทำต้องชดใช้
เพราะไม่มีใครใหญ่ไปกว่ากฎแห่งกรรม
และกฎหมายบ้านเมืองครับ บัตรนาวบัตรนี้ไม่ใช่แล้วนะกรณีเรื่องของชาวกกอกนะครับ กับสองผัวเมีย ที่พี่อุ๊บเคยไปช่วยนะครับ นั่นคือเหตุการณ์ในอดีตนะครับ แต่
Now บัดนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนไม่เผาผีกัน
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีคำตอบอยู่ในใจพี่อยู่แล้วนะฮะ
คนชั่วนะครับ คนชั่วที่กระทำกับน้อง
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ต้องชดใช้กรรมนะฮะตรงนี้

คนชั่วนะครับคนชั่วไม่ว่าเป็นใครก็ตาม

พี่อุ๊บบอกแบบนี้เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
นี่พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ในข่าวเที่ยงเนี่ย

คุยกันกับโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดคุณประยุทธ์เพชรคุณ

กรณีที่สารให้เลื่อนไปเป็นวันที่๒๐ใช่ไหม
กรณีนี้เนี่ยคือจริง ทุกคดี
คดีอื่นที่ไม่ได้เป็นข่าวดัง

บางคนไปจับจ้องไงว่าเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่า
ทำไมปกติก็น่าจะอ่านคำพิพากษาเลยสิ

อ่าคือสาเหตุมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับลองฟังดู
สาเหตุที่สารเลื่อนอ่านคำพิพากษาเนื่องจากเป็นคดีสำคัญ
และในทางปฏิบัติของสารยุติธรรม
สารก็จะส่งสำนวนคดีพร้อมคำพิพากษา
ไปที่สำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ที่จังหวัดขอนแก่นก่อน

จากนั้นจะส่งกลับมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสำนวนแล้วก็ตรวจคำพิพากษาของอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ ส่วนการเลื่อนพิพากษาออกไปจะส่งผลต่อ
รูปคดีไหมนะครับมีคนก็เอ๊ะเอ๊ะโอ้โห เลือดเนี่ยสงสัยมันจะอย่างนั้นสงสัยมันจะอย่างนี้
ท่านยืนยันว่าฟังนะครับ
ไม่ส่งผลต่อรูปคดีเพราะ
กระบวนการสืบพยานทั้งฝ่ายโจทย์จำเลยมันเสร็จหมดแล้ว
เขาเขียนมาแล้วนี่เป็นการตรวจเท่านั้น

ก็ไม่มีสิทธิที่จะมาเอาพยานหลักฐานไปเพิ่มเติมได้แล้ว

ก็เลยถามไงว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรอื่นอีกไหม
ซึ่งทางคุณประยุทธ์บอกว่าไม่ต้องเลยไม่มีอะไรแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีเงื่อนไขห้ามออกนอกประทงประเทศอะไร

ครับเอาเราย้อนกลับไปดูความเป็นมาของคดีนี้
แต่ไม่ได้ย้อนไปไกลนะดูเรื่องคดีเลย
คดีที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ก็คือพนักงานอายการจังหวัดมุกดาหาร
เป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิพาหรือลุงพล
แล้วก็นางสาวสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตน
สามีภรรยาที่ตกเป็นจำเลยที่หนึ่งและสอง
คือหลายคนอาจจะโดนคดีอะไรบ้างนะ
บอกตามตรงนะก่อนที่จะมาถึงข่าวที่ว่าเลื่อนอ่านคำพิพากษา
ผมยังลืมไปเลยว่าลุงพลโดนกี่คดี

ลุงพลในจำเลยที่หนึ่งนะครับมีคดีคือ
ความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบีดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
โดยปราศจากเหตุอันสมควร
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
ไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย
และร่วมกันกระทำการใดแก่ศพ
หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ

ซึ่งป้าแตนนะครับจำเลยที่สอง

อันหลังนี่แหละที่ไปกระทำอะไรกับศพ
ก่อนที่จะมีการชนสูตรพลิกศพเลยล่ะครับ

โอ้มีคนถามมาเยอะว่าทำไมต้องนำเสนอข่าวนี้
ทำไมเรายังต้องติดตามข่าวนี้ได้อะไรจากข่าวนี้

เป็นสิ่งที่ครอบครัวของน้องชมพู่เขารออยู่

อันนี้สรุปให้ฟังแบบสั้นนะคุณผู้ชมไป